รถยนต์คันหนึ่งในตัวเมืองเชียงรายนะคะขับสายไปสายมา
คนที่ขับรถตามเขาบอกไม่ได้แล้ว

ขวาครับขวา ขวา ขวาไปบุญเลี้ยวขวา ซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้าย
รถคันนั้นสวดไปหน่อย เอาตายละตายละ เอาบ่ะเอาบ่ะรถ
ใหม่ป้ายแดงเมาเบย วิ่รถเครื่องเอาไปเอาไป โดนแน่
โดนแน่โดนแน่โดนจนแล้วฮะว่าแล้วจนแล้วจน
จนแล้ว จนแล้ว จนแล้ว

ลูกพี่โจรรถมาหน่อยครับ โจรรถมาหน่อยครับ เอาละครับ

โจรโจรโจรโจรโจรโจรเอาละยุ่งละ
ยุ่งแล้วครับ ยุ่งละรถใหม่แต้ ยุ่งล่ะสิ ขับสายไปสาย